คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงนี้ค่ะเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
ใช่ค่ะมูลค่าห้าร้อยบาทนะคะคำถามอยู่ในช่วงนี้นี่แหละ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะไปฟิน พาคุณแม่ไปนอนทะเลหมอกไปดูทะเลหมอก
แล้วขอบอกว่าอากาศดีดีสิบห้าองศาค่ะพาไปเที่ยวที่ผานี้จำให้ดี
ผาเนี้ยอยู่ที่ชัยภูมิ ชื่อผาอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โหสวยจังเลย คุณคุณยังจำได้ไหม

เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าอากาศดีมาก
อยากพาคุณแม่ไปนั่งชิงช้าตรงนี้ ใช่

กอดกันเนอะแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้ค่ะ มาก
เห็นวิวแบบ ร้อยแปดสิบ องศาและอุณหภูมิที่บอกว่าอากาศดีเนี่ย
องศาคุณคิดดูสิกอดใครไม่อุ่นเท่ากอดคุณแม่นะคะ

ใช่ที่ชัยภูมิค่ะไปเที่ยวกันได้เลยนะคะ
แล้วได้เห็นความอัศจรรย์นะของธรรมชาติด้วยนะครับใช่
ถ้าจะซื้อขนมไปฝากคุณแม่เอ๊เกาหัวแกรกอยู่ซื้ออะไรดี
เดี๋ยวพาไปซื้อร้านนี้ขนมไทยนะแต่เป็นขนมมงคล
และอีกอย่างหนึ่งทำสีต้อนรับวันแม่ด้วย
โอ้โหเป็นสีฟ้าขาวปกติเราจะเห็นเป็นสีเหลืองใช่ไหม เออ ใช่ฮะ

กลีบลำดวนนะขนมทองเอกอะไรเนี่ยน่าทานทั้งนั้นเลยนะ
ขนมดาราทองคุณเคยรู้จักไหม
ขนมดวงดาราสัมปันนีกลีบลำดวนและขนมดอกมะลินะฮะ
นี่ขนมเหล่านี้ใช้แป้งสาลีอย่างดีเป็นส่วนผสม
ถั่วกวนเพิ่มรสชาติความมันก่อนจะนำไปอบให้สุก
ซึ่งขนมไทยหกอย่างจะถูกแต่งให้กลายเป็นสีฟ้าขาว

ที่ลูกอยากจะซื้อเป็นของขวัญวันแม่ให้นะครับ
นี่ขนมไทยมงคลโบราณหายาก
สูตรของอาจารย์รุ่งธรรมศรีวัฒนศิลป์
เป็นหัวหน้าศูนย์บริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร

เขาจะมักจะสอนทั้งลูกศิษย์และคนทั่วไปด้วย

แล้วคุณดูสิขนมโบราณมีความประณีตบรรจงในการแกะนะคุณ
กว่าจะได้เป็นดอกไม้แบบนี้อู้สวยมาก

หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง หก สี่ นั่นเองนะครับ

คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคุณสืบสกุลพร้อมที่จะรวยหรือยัง

พาไปรวยค่ะเพราะอะไรรู้ไหม

นี่นี่คือปลาไหลปกติคุณเห็นปลาไหลเป็นสีดำถูกไหม

แต่เนี่ยปลาไหลสีแบบนี้ปลาไหล่เผือกค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาแห่ไปดูกันใหญ่เลย

ไม่แน่ค่ะสิบหกนี้คุณอาจจะรวยก็ได้

ใช่ค่ะชาวบ้านตาพรมที่ศรีขอรภูมิของสุรินทร์เนี่ยนะคะ
เขาออกไปหาปลาเอาลอบไปวางไว้ในอ่างเก็บน้ำ
ห้วยลำพอกอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปสักสามโลได้
ปรากฏว่าดักมาได้ปลาไหล่เผือกตัวนี้
เขาบอกว่าปลาไหล่เผือกตัวยาวเนี่ยเอากลับมามาเลี้ยงใส่ในตู้ปลา
แล้วชาวบ้านเขาก็มามุงดูเขามาหาเลขเด็ดกัน
คุณปลาไหล่เผือกตัวนี้ เออมันน่าจะยาวสักไม้บรรทัดหนึ่งไหมดูทรงแล้ว

เนี่ยประมาณฟุตฟุตกว่าเนี่ยนะคะ
บางคนเขาก็มองว่าตอนที่มันอยู่ในตู้ปลาเนี่ยมันเป็นเลขอะไรเนาะ
บางคนก็ตีว่าปลาเนี่ยมันเหมือนกับเลขแปดเวลาเอียงข้างหรือเปล่า
โอ้โห ตีกันไปขนาดนั้นเลยนะฮะ
แต่เราเอาเรื่องของความแปลกประหลาดมาให้ดูนะ
แต่คนที่จับได้เขาบอกว่าโอ้ยจริงเคยเจอบ่อยแล้ว
เออตัวอื่นประหลาดก็เจอบ่อยเหมือนกัน
เออแต่นี่พอเจอประหลาดแบบนี้เขาก็เลยมีเลขอะไรป่ะเนี่ยน่ะ

ค่ะ ไม่รู้ว่าจะยังไงก็ขอให้รวยขอให้โชคดีกัน สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ
อ่าถ้าไม่อยากเสี่ยงโชคด้วยตัวเลขแบบนี้

ดิฉันบอกคุณว่าคุณยังไม่ต้องจำชื่อผาก็ได้

คุณอาริยาชอบบอกว่าผมเนี่ยชอบใบ้ให้คุณผู้ชม ผมไม่ใบ้หรอกผมบอกเลยผามอหินขาวอยู่ชัยภูมิ อะดิฉันถามว่าอยู่จังหวัดอะไร
ฉลองครบรอบเซ็นทรัลครบ เจ็ดสิบห้า ด้วยค่ะ
ขอบคุณของขวัญพิเศษนี้ด้วยนะฮะ